คุณผู้ชมข่าวนี้ต้องบอกว่าโควิดเป็นเหตุสังเกตได้
เพราะอะไรรู้ไหมจ๊ะเพราะจากราชินีลูกทุ่งหมอลำประยุกต์
ตอนนี้เป็นอะไรรู้ไหม เป็นดาวติ๊กต๊อกท่านหนึ่ง เป็นอะไรอะ
คุณแม่บานเย็นรากแก่นไม่น่าเชื่อคุณผู้ชม
คุณแม่บานเย็นอายุเจ็ดสิบแล้วแต่ตอนนี้ผ่านตัวเองมาเป็นดาวติ๊กต๊อก
นี่พลอยเพิ่งไปเจอวันที่ทำบุญพี่สาวใช่ไหม
วันก่อนเองโอ้โหบอกเลยนะว่าคุณแม่สวยฉ่ำสวยมากค่ะพี่แจ๊ค
แม่ไม่สามารถออกไปทำการแสดงที่ไหนได้เลย

กลัวว่าเดี๋ยวติดมาแล้วมันจะลำบาก

ตัวแม่เนี่ยไม่เคยลืมแฟนเพลงนะ
ก็เลยขอเอาตัวเองเข้าสู่วงการติ๊กต๊อกมันซะเลย
ทำคอนเทนต์ต่างออกมาให้แฟนเพลงได้ดูให้หายเหงาให้หายคิดถึง
ซึ่งคุณแม่บอกว่าทุกคลิปเนี่ยนะแม่ตั้งใจมาก
เพราะอะไรแม่คิดคอนเทนต์เองตัดต่อเองกับมือเลยนะคะทุกคน
บอกลูกหลานว่าแม่เหงาสอนหน่อยว่าแม่อยากเล่นติ๊กต๊อก
เพราะว่าแม่เคยเข้าไปดูแล้วมันสนุกแล้วก็เล่นง่ายด้วยสั้นนิดหน่อย
อยากให้รู้ว่าความเคลื่อนไหวในช่วงที่เก็บตัวอยู่ที่บ้านเนี่ย
แล้วคุณแม่น่ะทำอะไรบ้างลูกหลานมาหาก็มีการเต้น
ที่สำคัญคุณผู้ชมค่ะทุกคลิปนะคุณแม่ถ่ายเองตัดต่อเองด้วยจริงไหมคะ
ใช่ค่ะก็ด้วยความว่างนะครับ คนเคยทำงานแล้วมาหยุดเฉยมันอยู่ไม่เป็น
นี่๗๐นะจ๊ะเรา๓๐กว่าตัดคลิปเองเป็นไหมไม่แต่นี่๗๐นั่งตัดคลิปเองถ่ายเองสุดยอดเลยนะคะ
ส่วนเรื่องงานแสดงดนตรีทุกคนค่ะไม่ต้องห่วงนะคะว่าแม่บานเย็นเนี่ยจะหลังหันหลังให้แล้ว
ไม่มีทางเด็ดขาดเพราะว่าแม่เนี่ยรักแล้วก็คิดถึงแฟนเพลงมาตลอด
เพียงแค่จำนวนการรับงานเนี่ยมันอาจจะน้อยลงกว่าที่ผ่านมานิดนึง
ด้วยอายุที่มากขึ้นแล้วด้วยนะคะก็เลยขอเลือกรับงาน
แต่ทุกงานค่ะแม่ยังคงจัดเต็มก็คือการแสดงอย่างเต็มที่ในทุกรอบอย่างแน่นอน
จริง จริงแล้วคือตัวจริงตอนนี้ของแม่นี่คือสวยมากดิฉันเคยมีโอกาสไปสัมภาษณ์คุณแม่แล้วก็พี่แคนดี้รากแก่นเมื่อประมาณ สองสามปีก่อนที่บ้าน ค่ะ
คือจะบอกว่าตอนนี้สวยกว่าตอนนั้นอีกอะผิวพันหน้าตานะแล้วแม่ก็แข็งแรงมากด้วยไม่น่าเชื่อว่าเจ็ดสิบอะ
แล้วคุณผู้ชมเห็นไหมคะชุดแต่ละชุดที่แม่ใส่

วันที่ไปสัมภาษณ์พี่แจ๊คใช่ไหมหนูใส่ไปอีกชุดนึง
พอหนูเห็นแม่ลงจากรถตู้ปุ๊บหนูขอเปลี่ยนชุดเลย